หลังจากที่แพทย์นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจตรวจพบไอซ์
บรรจุถุงอยู่ในกระเพาะอาหารของศพนิรนาม

ก็ทำให้แนวทางการสืบสวนมีความชัดเจนมากขึ้น
โดยประเด็นหลักก็คือได้ให้น้ำหนักไปที่ชายชาวต่างชาติ
ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการค้ายาเสพติด
เราจะไปติดตามรายละเอียดและความคืบหน้าของคดีนี้
จากรายงานของคุณภาพิมลคลังโรจน์ศักดาครับ ตอนนี้เรามุ่งเน้นไปถึงผู้ที่ตายคือใคร แล้วไปเกี่ยวข้องกับกระบวน
การดังกล่าวอย่างไร ใครเป็นผู้ร่วมกระบวนการเกี่ยวข้องบ้าง นั้นเป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคน พลตำรวจโทสานิตมหาถาวร
รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล

หลังทราบผลการชนะสูตรพลิกศพชายนิรนามที่พบ
ในคลององค์อ่างเมื่อวันที่สามมีนาคมที่ผ่านมา

เป็นเพราะถุงบรรจุยาเสพติดในกระเพาะอาหารเกิดฉีกขาด
ซึ่งประเด็นนี้ส่งผลให้แนวทางการสืบสวน
เพื่อหาตัวผู้กระทำผิดมีความชัดเจนมากขึ้น
โดยสิ่งแรกที่ตำรวจต้องเร่งสืบค้นหาความจริงให้ปรากฏ
คือการพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลของผู้ตายว่าเป็นใคร
แต่คร่าวๆแล้วนะ
คดีนี้ น่าเชื่อว่านะณเวลานี้

ก็คือเป็นการตายโดยไม่ได้มีผู้หนึ่งผู้ใดทำให้ตาย
ก็เป็นเรื่องที่จะต้องดำเนินการ
หาผู้เกี่ยวข้องที่ทำให้เกิดเรื่องเหล่านี้

ก็มุ่งเน้นไปเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดแหละ
ถ้าเป็นเรื่องของ ผลการตรวจพิสูจน์ออกมาชัดเจนอย่างนั้นครับ
กระเป๋าที่ใช้บรรจุศพผู้ตายก่อนนำมาทิ้งลงคลององอ่าง
ถูกชุดสืบสวนลงพื้นที่หาที่มา
ซึ่งแนวทางการสืบสวนทราบว่า
กระเป๋าใบดังกล่าวถูกซื้อจากย่านวรจักร

ผู้ที่เข้ามาซื้อกระเป๋ามีลักษณะคล้ายชายชาวเอเชียใต้

ส่วนสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร
ใช้ภาษาปัญจาบีหรือปัญจาบ
โดยบทสนทนาได้ถามหากระเป๋าที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในร้าน
และไม่มีการต่อรองราคา
แต่นั่นก็ยังเป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้น

จะเป็นกลุ่มเดียวกับผู้ตายหรือไม่

ฝ่ายสืบสวนได้มีการตีวงห่างจากจุดเกิดเหตุ

ช่วงก่อนเกิดเหตุแล้วมันก็ยังไม่เปิดเลย

การไหลของน้ำก็จะน้อยถูกไหม

ก็แค่นั้นเอง
เรียกได้ว่าการทำงานของตำรวจนครบาล
ในการพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลของชายนิรนามครั้งนี้
ถือเป็นการทำงานที่ต้องแข่งกับเวลา

ผู้ร่วมขบวนการค้ายาเสพติดกับผู้ตาย
หลบหนีออกนอกประเทศไปแล้ว
ไม่ว่าการคลี่คลายคดีนี้จะจบลงอย่างไร
รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ก็ได้สั่งการให้ตำรวจในสังกัดทุกหน่วย
เตรียมแผนสำหรับแก้ไขปัญหา
และป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ในลักษณะนี้อีก
ภาพิมลคังโรศักดาข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน โอเคนะ เดี๋ยวผมจะได้